รายได้ทั้งหมดของปีที่แล้ว

ก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเลื่อนออกไปเตะสองพฤษภาคมเนี่ยนะครับ
ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะต้องเลื่อนไปอีกด้วย
ซึ่งก็มีการคาดถึงผลประกอบการไทยลีก
หากว่าต้องเตะแบบปิดโดยไม่มีแฟนบอลตลอดฤดูการที่เหลืออยู่นะครับ
กรณีที่กลับมาแข่งแต่ไม่มีค่าบัตรเข้าชมไม่มีค่าของที่ระลึกนะครับ
สโมสรจะต้องสูญเสียรายได้จากส่วนนี้ไปเท่าไหร่

เขาบอกไทยลีกหนึ่งมียอดขายบัตรจากทุกสโมสรรวมกันนะครับ
ฤดูการที่แล้วเนี่ยแปดสิบเอ็ดล้านบาทของที่ระลึกนะครับ
ล้านบาทรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านบาท
เฉลี่ยรายได้จากแฟนบอลนะครับทั้งหมด สามสิบ สัปดาห์อยู่ที่สัปดาห์ละ สี่ล้านห้าแสนบาท
ปัจจุบันครับไทยลีกหนึ่งมีการแข่งขันตามปกติไปแล้วสี่เกมและเหลืออีกยี่สิบหกนัด
ดังนั้นนะครับหากโปรแกรมที่เหลือต้องแข่งขันแบบปิด
จะทำให้สโมสรต้องสูญเสียรายได้เฉลี่ยเป็นจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
หากอิงจากปีที่ผ่านมาเมื่อนำทั้ง สิบหก สโมสรมาหาค่าเฉลี่ยครับ
แต่ละทีมจะสูญเสียรายได้จากแฟนบอลเฉลี่ยทีมละ เจ็ดล้านห้า สามแสนบาทนะครับ